อ้าวฉุดไม่อยู่แล้วนะฮะ
ครับโอ้โหอเจ้าเนี่ยฉุดไม่อยู่กันจริง
แล้วก็เชิญทั้งผู้จัดละคร
แล้วก็เชิญช้างทั้งนักแสดง
และที่สำคัญนะคือเชิญรอมแพง
ผู้ประพันธ์ละครบุภเสันนิวาส
และนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านวรรณคดีและประวัติศาสตร์

บรรยากาศเนี่ยคุณไทย
เป็นความภาคภูมิใจจริงคุณดูสิ
เป็นบรรยากาศงานเสวนาย้อนรอยต่อยอบุภเพสันนิวาส
ซึ่งจัดขึ้นโดยกระทรวงวัฒนธรรมที่ผ่านมานะครับ
งานย้อนรอยต่อยอดนะบุภเพสันนิวาสนะครับ
ก็เต็มไปด้วยผู้คนมากมาย
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
นายวีระโรธพัฒนรัฐเปิดเผยนะครับ
ละครเรื่องนี้ทำให้การท่องเที่ยวตามแหล่งโบราณสถาน
ในจังหวัดพระนครศรีธุยาเนี่ย
ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
คนนิยมแต่งกายด้วยชุดไทยย้อนยุคไปท่องเที่ยว
และไปถ่ายภาพกันอย่างคึกคัก
ตอนนี้นะฮะถือว่าเป็นการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว
เชิงวัฒนธรรมมากยิ่งขึ้น
แล้วก็ขอชื่นชมในละคร
ขอชื่นชมในการบรณรงค์ให้คนไทย
ได้เห็นความสำคัญของประวัติศาสตร์

ในการประดมความคิดจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
เพื่อการต่อยอดสร้างสรรค์
ทั้งในเรื่องของการสร้างสรรค์ผลงานสื่อ
และก็ในเรื่องของการสร้างสรรค์กิจกรรม
เพื่อความเป็นไทยในทุกพื้นที่ในทุกชุมชนด้วย

ก็ถือว่าเป็นการต่อยอดให้กับเด็กนักเรียน

หันมาเรียนรู้ให้ความสำคัญทางประวัติศาสตร์นะครับ
เมื่อวานนี้หลายคนที่ไปรับฟังการสัมมนา

ชื่นชมคุณจัญวีสมปรีดาหรือรอมแพง
ซึ่งเป็นผู้ประพันธ์ละครบุภเพสันนิวาส
โดยคุณรอมแพงพูดบนเวทีเหมือนกัน
บอกว่าดีใจที่ละครได้รับความนิยมอย่างมาก
กระแสการตอบรับเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง

ที่อยู่ในฉากของละครก็ดังไปด้วย

ที่เมื่อวานข่าวบันเทิงของเราก็ไปเจาะมา

เป็นนุ่มหน้าเข้มหนุ่มหน้าคมเป็นใคร

และทุกคนก็อินไปกับตัวละครเกรดสุราง
ตัวเอกของเรื่องนะครับ
ตอนนี้อาจจะมีการต่อยอดนะคุณ

หรืออาจจะเป็นภาพยนตร์
จะต้องมีการพูดกับผู้สร้างอีกครั้ง
สมมุติไปจัดทำเป็นการแสดงแสงสีเสียงที่
วัดชัยวัฒนารามด้วยได้ไหม คงดีนะฮะ
และคุณรอมแพงบอกว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือภาคสอง ภาคสองก็จะใช้ชื่อว่าพรหมลิขิต ตอนนี้คิดไว้แล้วแต่ต้อง ครับ
เวลาในการหาข้อมูลอีกระยะหนึ่งจะเป็นเรื่องราวของรุ่นลูก
แต่ก็จะมีมนต์กฤษณะกาลีเป็นตัวเชื่อม
เกิดขึ้นในยุคของพระเพศราชาพระเจ้าเสือพระเจ้าท้ายสะ

ถัดมาตอนนี้ศึกษาข้อมูลอยู่นะฮะ
แล้วก็ทำให้หนังสือบุภเพสันนิวาสและวงการหนังสือคึกคักไปด้วย
เพราะว่าตอนนี้จัดพิมพ์ครั้งที่เจ็ดสิบสามแล้ว

ทำให้วงการทางประวัติศาสตร์ไทยคึกคักไปหมดเลย
ใช่ค่ะเกิดความรักชาติ